สละโสดแล้วเป็นเจ้าสาวแล้วจ้า
ทางด้านรุ่นพี่สุดที่รักอย่างสาววุ้นเส้นนะ
ก็เป็นอีกคนเลยที่แบบว่าดีใจไม่แพ้กัน
ที่ได้เห็นน้องสาวสุดที่รักสุดที่เลิฟเป็นฝั่งเป็นฝา
ซึ่งตัวของสาววุ้นเส้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
ฟังดีนะยี่สิบสองเพื่อนเจ้าสาว

นี่เลยรูปเลยนะคะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าปังทุกคนที่เห็นหน้าจอในวงการ สิบสอง คนนะคะ ที่เหลือเป็นนอกวงการผสมผสมกัน รวมๆแล้ว ยี่สิบสอง คนนะคะ
วุ้นเส้นเนี่ยก็ได้แสดงความยินดีผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยนะจ๊ะ
พร้อมกับบอกว่าเชียร์หนุ่มบิ๊กคนนี้มาตลอดเลยดีใจที่น้องสาวได้เจอคนดี
พร้อมบอกด้วยว่างานแต่งงานนี้ถือเป็นงานที่แบบว่าว้าวยิ่งใหญ่อลังการแห่งปี
เพราะเท่าที่ได้ยินจำนวนแขกมาคุณผู้ชมค่ะโอ้โหมันบันเทิงแน่นอนใหญ่แน่นอน
เพื่อนเจ้าสาวก็๒๒คนแล้วเธอจ้า
เรียกพี่วินลอยไปหน้างานเลยดีกว่า

อ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีจัดเหมือนเฮนไนท์อะไรอย่างนี้ให้เขาปาร์ตี้สละโสดอะไรแบบนี้
ก็ต้องรอให้เขาเตรียมตัวก็ดีใจมาก
เพราะว่าอยู่กับเมย์มาประมาณแบบตั้งแต่เด็กจนโต

แล้วก็ดีใจที่เมย์แบบมีคนที่น่ารัก
สมบูรณ์แบบอบอุ่นแล้วก็รักเมย์จริง

เพราะว่าเมย์บอกว่าแขกเยอะมากเหมือนกัน

จริงๆจริงๆวุ้นคิดว่าดาราเมย์อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีแล้วอะ
เมย์น่าจะแบบมีเพื่อนในวงการมาร่วมแสดงความดีเยอะมากอยู่แล้ว